ไปดูเรื่องแบบว่าเมาส์มอยกันแบบเล็กกันบ้างดีกว่าค่ะ
วันก่อนค่ะเปิดเพจนะคะเจ๊มอยร้อยแปดขึ้นมา
เขาตั้งข้อสงสัยเลยนะว่า
มีหนุ่มสาวแม่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนึงเมื่อไหร่นะนะจ๊ะ
จะมีคนมาดามหัวใจจะมีคู่ครองสักที
แต่ข่าวลือออกมานะคะบอกว่า

หลายคนตีความกันเก่งคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวฉันขออักษรย่อนิดนึงนะท่าทางจะมาเยอะเลย
ทศอแอปทักษะออน

คอมเมนต์ถ้าไปอ่านไปอ่านดูดีเนี่ย

คือเขาบอกว่าอยากให้แบบคุณแอฟแบบ
มูฟออนจากข่าวต่างไปนู่นนั่นนี่

โอ้นี่แหละเขาก็นี่แหละชี้เป้าไปอย่างนี้แหละ
คุณพูดชื่อไปขนาดนั้นเราก็ใช่เลย
แต่ว่าบอกใบ้มาสักขนาดนี้

จับสังเกตหรือว่าเห็นการส่งสัญญาณใดเลยทั้งสิ้นนะ

แต่ว่าอารมณ์ออกไปในทางเชียร์มากกว่านะคะ

เราจ่อไมค์สัมภาษณ์คุณแอฟไปเลยละกันนะคะ
เห็นคนเชียร์บ่อยนะแม่แอฟเนี่ยบอกจะว่ายังไง

แอฟก็เชียร์ตัวเองอยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะก็
ใครเห็นเชียร์ก็ขอบคุณค่ะก็รู้สึกว่าเออทุกคอมเมนต์มันก็คือแบบความหวังดี
เขาก็อยากเห็นเราแฮปปี้อะไรแบบนี้ ก็รออยู่ค่ะ
ก็รออยู่ค่ะ เออ นีประโยคนี้แหละเออ คือจริงๆพูดคุยกับแอฟนะคะแอฟไม่ได้ปิดตัวเองนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปคุยไปอาจจะดูหัวลงหัวเราะพูดเล่นนะคะ
แต่นี่พูดจริงนะคะก็รออยู่นะคะแล้วก็หลายคนก็บอกว่าโอ้โหคุณแอฟใครจะกล้าจีบ
จริงก็มีคนจีบอยู่บ้างนะอุ๊ย พูดหรือเปล่า ตายแล้ว พี่แจ๊คก็ลั่น
ไม่แต่ว่าคือถ้าเขาจะมีแฟนใหม่พูดตรงอะนะคะน้องปีก็โตแล้วนี่เชียร์นะ นะคะ เชียร์เชียร์